บอกแบบนี้นะคะช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยโหเราต้องหากิจกรรมคลายเครียด
คลายกังวลนะคะแล้วก็ให้ทำให้มันหายเบื่อด้วยนะคะ
เช่นเดียวกับเหล่าซุปตานางเอกดังนะคะที่เราไม่เคยคิดมาก่อนว่าในชีวิตนี้จะได้เห็นแบบ
กิจกรรมยามว่างของเขาที่เป็นแบบว่าโอ้โหบางคน ไม่เคย คิดว่าจะทำแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ แปลกๆอีก แนวเลยอะค่ะ
วันนี้เราจะพาไปดูนะคะเริ่มกันที่นางเอกตัวแม่ของวงการค่ะ
พี่อ้ำพัชราภาคนนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าเป็นสาวรักธรรมชาติ
อย่างภาพที่เห็นเนี่ยค่ะชอบอยู่กับต้นไม้ใบย่านะคะ
ซึ่งบ้านของพี่อ้ำเนี่ยก็มีการจัดสวนโอ้โหสวนต้นไม้หลากหลายแบบ
ที่แบบปังที่สุดที่เป็นข่าวต้นโอลีฟไงเนี่ยค่ะสุดอลังของคุณแม่เนี่ยแหละค่ะ
ก็ได้เลิกดีนำเข้ามาปลูกที่บ้านเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
แน่นอนค่ะความเป็นอ้ำพัชราภานะคะคุณผู้ชมจะเห็นภาพแบบนี้ไหมคะ
ไม่ค่อยเห็นเลย เล่นละครยังไม่มีฉากนี้เลยค่ะ
คุณอ้ำเนี่ยก็คือเป็นชาวสวนไปแล้ว
จัดสวนเองนะคะลดน้ำเองค่ะยิ่งเป็นต้นกุหลาบสีชมพูสีแดงเนี่ยค่ะ
เขาบอกว่าคุณอ้ำโปรดปลานมาก แต่ท่าคล่องอยู่
ใช่เช่นเดียวกับกระบรองเพชรนะคะนางเอกสาวเนี่ยเขารักยิ่งกว่าใด
ประคบประงมนะคะเรียกว่าตอนนี้จากซุปตาเบอร์หนึ่งของเรานะคะ
กลายเป็นยอดรักนักปลูกต้นไฟไม้ไปแล้วล่ะจ้า

ถูกต้องต่อกันอีกคนเลยค่ะนางเอกสาวจุ๋ยวรัฐยา
นี่นะคะจากนางเอกชื่อดังผู้จัดละครตอนนี้นะคะ
พักทุกอย่างไว้แล้วก็มันรับบทบาทเป็นแม่ครัวค่ะ
ซึ่งกิจกรรมคลายเครียดของเธอนะคะต้องบอกว่าโอ้โหมันปังไม่ไหวจริง
อร่อยมากนะคุณผู้ชมดิฉันถามถ่ายหลายคนแล้วค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณพุทธสามีคนที่ไปเยี่ยมบ้านเธออร่อยทุกเมนูนะคะ
แล้วคุณจุ๋ยเนี่ยนะคะจัดสรรเมนูหลากหลายจริงค่ะ
ที่เห็นหน้าจอนะคะ ลาบแซลมอนเอ่ยข้าวต้มเอ่ยหูยบอกแล้วนะคะว่า
ไม่เหงาจริงนะคะทำไปอร่อยไปแบบนี้นะคะ
คุณพุทธบอกว่าเริ่มกลุ้มแล้วฉันจะอ้วนไหมเนี่ย
ต้องคุณพุทธแล้วตอนนี้เรือนขวัญหิวมากเลย
เขาติดแฮชแท็กไปเลยนะคะครัวพีเจวันนี้โอ้โหแซ่บจริงค่ะ
ปิดท้ายคนนี้เลยค่ะสวยสะพรึงนี่
ใหม่ดาวิกาค่ะเธอเป็นสายชอบแชร์ภาพนะคะ
น้องใหม่เนี่ยจะมีภาพสวยออกมาให้แฟนได้กดไลค์ฟินไปกับบรรยากาศตามสถานที่ต่าง

จริงนะคะเราจะเห็นได้ว่าเธอมีมุมภาพเยอะมากจริงสถานที่หลากหลายค่ะ
แล้วพอลงรูปแต่ละครั้งนะคะนอกจากจะเขียนแคปชั่นแล้วนะคะ
เจ้าตัวยังใส่แฮสแท็กว่าดาวินักท่องเที่ยวนะคะ
เห็นแบบนี้นะคะหลายคนก็บอกว่าใหม่ดาวิกาเธอเหมาะมากกับอาชีพใหม่ค่ะ
เธอควรจะเป็นนักท่องเที่ยวที่สวยสะพรึงในสามโลกนะคะ
แล้วก็เห็นออกงานล่าสุดมีแซวตัวเองนะคะว่าททเข้าได้นะคะ
พรีเซนเตอร์ท่องเที่ยวไทยนะคะ เพราะว่าไปกับน้องใหม่แถมพี่เต๋อด้วย
นี่ไง นักท่องเที่ยวแฮชแท็กดาวินัก
อยากจะมีแบบว่าแฮชแท็กนักท่องเที่ยวบ้างจังเลย โอ้ยตายแล้วก็หาเวลาไปเที่ยวเหรอ ค่ะ
เราต้องมีเงินก่อนนะถึงเราจะไปเที่ยวกับเขาได้ค่ะ